ของปากท้องแล้วก็เงินที่จะมีการเข้ากระเป๋าเรา

สรุปเราจะได้ใช้เงินเมื่อไหร่

เอาเป็นว่าคนไทยที่มีอายุสิบหกปี

บาทที่คนไทยทั้งประเทศตอนนี้ให้ความสนใจมากทีเดียว อย่างที่รู้กันนโยบายนี้จะมีการแจกให้กับประชา
คนไทยที่อายุสิบหกปีขึ้นไป
สามารถนำไปใช้จ่ายได้ภายใน

บางคนก็จะถามไงอ้าวทะเบียนบ้านฉันอยู่ต่างจังหวัด

รู้สึกเหมือนต่างจังหวัดเนี่ยจะให้หนึ่งอำเภอแล้วนะ เนี่ยค่ะ

บอกว่าทางคณะรัฐมนตรีมีการมอบหมาย

ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับกฎกติกามารยาท

ให้มีการพิจารณาแล้วก็อนุมัติ
คาดการณ์ว่าภายในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์นี้ค่ะ

แต่ไอ้ที่แน่นอนชัดเจนแล้วเนี่ยนะคะ

จะถูกโอนให้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์

อายุสิบหกปีขึ้นไปทุกคนได้หมด

ขอเพียงแค่คุณอายุสิบหกปีขึ้นไป
ส่วนจะนับครบอายุ สิบหก ปีตั้งแต่เมื่อไหร่
อันนี้แหละค่ะอันนี้ต้องรอประกาศอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับเงินที่จะโอนตรงให้กับประชาชน
เขาจะสามารถทำได้สองรูปแบบ

แบบแรกคือผ่านทางแอปในโทรศัพท์มือถือนี่แหละค่ะ

ที่บอกว่าไม่ใช่เป่าตังค์นะคะ

ไปที่ร้านค้าแล้วก็สแกนซื้อของได้เลย
ภายใต้วงเงินคนละหนึ่งหมื่นบาท
อันนี้สำหรับบางคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือใช่ถูกต้อง

ห้ามนำไปใช้หนี้ไม่ได้นะคะ
ห้ามนำไปแลกเป็นเงินสดแล้วก็ห้ามซื้อเหล้า
โดยระบบนี้เนี่ยจะไม่มีหน่วยงานตัวกลางนะคะ ข้อมูลของผู้ใช้ ห้าสิบ ล้านกว่าคนเนี่ยเขาบอกว่ามัน
ส่วนในเรื่องของการใช้งานจะเป็นภายในรัศมี๔กิโลเมตรตามทะเบียนบ้านหรือจะเป็นในพื้นที่อำเภออันนี้ต้องรอการสรุปอีกครั้งหนึ่งโดยมีเวลาใช้เงินนะคะทั้งหมด๖เดือนหลังจากที่เงินเข้า
โอเคช่วงตรุษจีนพอดีวันที่สิบกุมภาตรุษจีน ก็เนี่ยกุมภาแต่ไม่รู้ว่ากุมภาช่วงวันที่เท่าไหร่ อ่า
ใช่ไหมอะ เนี่ย บอกจะพยายามทำให้ทันวันที่หนึ่งก็ ไม่แน่ใจส่วนบางคนที่บอกว่าโอ๊ยกว่าจะเข้าไปซื้อของในตัวอำเภอได้มันไม่ถึงหรอกสี่กิโล
อันนี้นายกก็บอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวดูปรับแต่ละพื้นที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด ถ้าพื้นที่ไหนที่แบบว่า สี่ กิโลมันไม่ถึงร้านค้าที่อยู่แถวนั้นจริงๆก็อาจจะมีการบวกบวกไปให้ได้
ใช่รุ่มรวยได้ ส่วนในกรุงเทพก็สี่กิโลเมตรน่าจะมีร้านค้าเยอะแยะอยู่แล้วตอนนี้
ใช่ก็เดี๋ยวต้องรอดูค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ให้กระทรวงการคลังไปเก็บข้อมูลต่างๆอย่างไรอย่างที่บอกไปมันปลีกย่อยมันเยอะมาก ดังนั้นตอนนี้อาจจะต้องไปรวบรวมกันก่อน